มาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างไม่รู้จะเรียกยังไงดี

เลยทีนี้ตกลงยังไงดีคุณป้องนวัดกับไฮโซสาวเอ่ย

สำหรับสาวที่ชอบพี่ป้อง
เรียกได้ว่าอกหักดังโป๊ะนะคะ
เดี๋ยวขนลุกนี่มีเรื่องสยองขวัญหรือยังไง ไม่ใช่
คือขนลุกว่าเฮ้ยจริงดิพี่ป้อง
พี่ป้องไม่โสดแล้วเหรอ อกหักแบบนี้เหรอ
การโพสต์ภาพดอกไม้เนี่ยคุณพร้อมกับแท็กถึงสาวนอกวงการ
ก็คือคุณเอ๋ยคนนี้ในรูปที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ
แล้วก็แคปชั่นสุดฟินในไอจีอย่างที่ดิฉันได้บอกไปว่า

ซึ่งแม้ว่าหลังจากนั้นค่ะเจ้าตัวจะออกมาแก้ข่าวว่า

คู่นี้เขาต้องมีอะไรในกอไผ่กันแน่
เพราะอะไรพอพี่ป้องบอกว่าไอจีพี่ป้องโดนแฮ็ก

แล้วสาวเอ๋ยเองในรูปภาพที่เธอถือดอกไม้

ล่าสุดค่ะบันเทิงไทยรัฐก็มีโอกาสได้เจอตัว
สาวเอ๋ยธัญวัลเทพหัสดินณอายุทยานะคะ
ก็แย้มถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มป้องเช่นเดียวกัน
สถานะเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
พร้อมยืนยันค่ะเรื่องภาพดอกไม้ที่โพสต์ในไอจี

พี่ป้องค่ะพี่ป้องก็เป็นพี่ชายค่ะ
ภาพหนูคือหนูโพสต์ของหนูเอง

คือพอพี่ป้องแบบว่าบอกว่าโดนแฮ็กอย่างนู้นอย่างนี้
หนูก็แบบเฮ้ยแล้วใครทำอะแล้วนู่นแล้วนี่แล้วนั่น

เดี๋ยวคนก็ต้องนึกว่าเอยเป็นคนทำ

เอยก็เลยแบบรีบลบของเอยอะค่ะ
เพื่อที่ว่าจะได้ตัดปัญหาว่าคนอื่น

ก็โพสต์เล่นนะคะก็รูปก็ปกตินะ
ไม่รู้ว่าคนด่าเอ่ยอะไรแรงอะไรขนาดไหน
รูปการเหตุการณ์มันทำให้แบบคนคิดไปในแนวนั้น
แล้วเราก็แบบคือจะให้จะให้ทำยังไงอะ
จะให้อีกฝ่ายเขาบอกว่าเขาทำก็เขาไม่ได้ทำ

ถ้าเกิดพี่ป้องเดินหน้าจีบเราพร้อม ก็

ขอบคุณมากค่ะน้องเอ๋ยดี
จะให้บอกว่าเอ่ยถามเอ่ยก็ไม่ได้ถาม

แต่ว่าสตันนะจ๊ะตอนคำถามสุดท้าย

แต่จริงแล้วเนี่ยเธอมีผลงานในวงการบันเทิงนะคะ

แล้วก็เป็นสาวเดบูตองรุ่นหกของเมืองไทย
สาวเดบูตองใช้กับการเปิดตัวลูกสาวไฮโซแบบแรก
สาวแรกแย้มประมาณนี้นะคะแล้วคือจะบอกว่าถูกจริตพี่ป้องนะ
ฉันเคาะให้เลยเพราะว่าพี่ป้องกับสาวเอ๋ยเนี่ย
ห่างกันสิบหกปีคุณเอ๋เนี่ยอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง
ไม่น่าพี่เปิ้ลพี่ป้องกินของเด็กอีกแล้วค่ะคุณ